ท่านผู้ชมครับหลังจากที่มีผู้ชุมนุมได้รับบาดเจ็บ
จากการปะทะกับเจ้าหน้าที่ในช่วงของการชุมนุมในช่วงเวลานี้
นะตำรวจก็ยืนยันว่าเอาละกระสุนเนี่ยเป็นกระสุนยาง

แต่ก็มีเด็กที่เขาถูกยิงเข้าไปนั่นแหละ
หรือว่าไฮโซลูกนัดเนี่ยวันนั้นโดนแก๊สน้ำตาเข้าไป ค่ะ
มันมีกระสุนอะไรอยู่กับแก๊สน้ำตาหรือเปล่า
ถึงขั้นที่ตอนนี้มีข่าวว่าตาจะบอดด้วยซ้ำนะฮะ
วันนี้คือภาพนี่ฮะนี่คือภาพที่ทางกองบัญชาการ
ตำรวจนครบานนำโดยพบชนพลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตรา
นำเจ้าหน้าที่มาสาธิตการยิงแก๊สน้ำตาตามยุทธวิธีการควบคุมฝูงชน
นี่ฮะใช้สนามบุญญจินดาที่สโมสรตำรวจ ที่กรุงเทพเนี่ยเป็นที่สาธิต
คือเนื้อหาสาระหลักก็คือเพื่อจะยืนยันว่าการใช้แก๊สน้ำตาของเจ้าหน้าที่เนี่ย
ในการควบคุมการชุมนุมเนี่ย ไม่มีพวกกระสงกระสุนหรือว่าจะเป็นเศษเหล็ก
หรือว่าจะอะไรทั้งหลายทั้งแหล่ไปกับแก๊สน้ำตาแน่ๆยิงไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีระยะหนึ่งร้อยเมตร
นี่ฮะคือตกลงไปเนี่ยแล้วจะยิงไม่ได้ยิงใส่ผู้ชุมนุมด้วย
เขาจะยิงห่างจากกลุ่มผู้ชุมนุม
เพื่อให้ควันเนี่ยมันลอยเข้าไปหาผู้ชุมนุม

นี่ฮะคือเจ้าหน้าที่บอกว่าพอยิงออกไปเนี่ย
จะเหลือแค่แท่งดินดิบนะ
ซึ่งมันจะพุ่งออกไปแล้วเกิดการเผาไหม้
ส่วนปลอกกระสุนจะไม่หลุดตามออกไปด้วย
ยังอยู่ในลำกล้องปืนยืนยันว่าไม่เป็นอะไรถึงชีวิต
แต่มีสิ่งเดียวที่การยิงแก๊สน้ำตาแล้วเจ้าหน้าที่ควบคุมไม่ได้

เพราะพอมันไปตกปุ๊บเนี่ยบางทีมันไม่รู้ว่าลมเนี่ย
มันพัดแก๊สน้ำตาไปทิศทางไหน
ตำรวจท่านก็ยืนยันนะฮะบอกว่าการยิงแก๊สน้ำตาเนี่ย

จะยิงไปจุดที่เป็นจุดตกเพื่อให้ลมเนี่ย
แก๊สน้ำตาเข้าหาฝูงชน
แล้วกระสุนแก๊สน้ำตาเนี่ยนะครับ
ที่ใช้ไอ้เครื่องมือที่ใช้การยิงแก๊สน้ำตาเนี่ย
คือถึงขั้นยกกระบอกปืนให้ดูในลำกล้องเลยนะครับ
ว่ามันไม่เหมือนกับปืนยิงกระสุนทั่วไปเลย
ยิงใส่ไปในกลุ่มคนเราจะยิงไปตรงที่ตำบลที่คิดว่าลมเนี่ยพัดให้ควันเข้าไปหาฝูงชน
นะครับเพราะยังไงเจตนาของเจ้าที่เนี่ยคือไม่ต้องการเป็นศัตรูกับประชาชน
ไม่ต้องการไปทำร้ายประชาชนใดทั้งสิ้น เราต้องการให้เขาสลายไปเท่านั้นเอง
ก็อาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วใช่ของเดียวกับที่ใช้ตอนไปควบคุมการชุมนุมหรือเปล่า
นี่คืออุปกรณ์จริงที่ใช้ควบคุมฝูงชนในปัจจุบันนะครับนี่ฮะทั้งแท่งแก๊สน้ำตา
กระสุนแก๊สน้ำตาหรือว่าปืนที่ใช้ยิงแก๊สน้ำตาก็ตามนะครับ

ส่วนกระสุนยางนี่ก็ยืนยันว่ากระสุนยางจริงไม่เคยใช้กระสุนจริง
นี่นะคะก็เป็นคำยืนยันจากเจ้าหน้าที่นะคะ
ทีนี้ค่ะอย่างที่คุณภาคภูมิบอกว่ามีคนเจ็บหลายรายเหมือนกัน
จากเหตุการณ์การชุมนุมในช่วงเวลาที่ผ่านมามันมีรายหนึ่งเป็นผู้ชายอายุสิบสี่
เขาถูกกระสุนบาดเจ็บเขาบอกว่าเขาบาดเจ็บก็คือสิบหกสิงหาคม

แต่คุณพ่อของคนเจ็บเขาบอกว่าเขาต้องไปแจ้งความไปแจ้งความที่สอนอดินแดง
เพราะอยากจะให้ตามตัวคนที่ก่อเหตุมาดำเนินคดี
มีทนายความไปด้วยทั้งทนายทั้งคุณพ่อไปเขาก็ไปที่สอนอดินแดงนะคะ
ตอนนี้อาการดีขึ้นแต่ลูกชายเล่าให้ฟังว่าประมาณสามทุ่มสิบหกสิงหาคม
ขี่รถจักรยานยนต์กลับเข้าบ้านแล้วผ่านหน้าสอนอดินแดงอะค่ะ
เห็นกลุ่มวัยรุ่นยืนอยู่ข้างสอนอดินแดงแล้วกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้มาทำร้ายเขานะคะ
ไล่ตีด้วยไม้เบสบอลเขาทิ้งรถจักรยานยนต์วิ่งหนีมารู้ทีหลังว่าโดนยิง
แต่กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ดูเหมือนว่าไม่ใช่เป็นกลุ่มที่มาชุมนุม
เหมือนเป็นกลุ่มวัยรุ่นทั่วไปที่ไปอยู่ในบริเวณนั้นที่หน้าสอนอดินแดง